คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้กันบ้างดีกว่านะคะไปเติมความสุขเติมรอยยิ้มกันบ้างดีกว่า
วันนี้เราพาคุณพูดถึงสัจธรรมคนที่มีคู่กันนิดหนึ่ง
เวลาที่คนเราเนี่ยนะมีแฟนเนี่ยบอกเลยว่าโลกทั้งใบเนี่ยมันมีแต่นายคนเดียว
ส่วนเพื่อนเหรอหลบไปก่อนเพื่อนหลบไปก่อน
รอไปก่อนแล้วกันนะคะยังไม่ว่างตอนนี้อาการเป็นยังไงนะคะ
คุณผู้ชมติดตามได้กับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
นานนานมาร์ทใบเฟิร์นอดีตคู่เคยจิ้น
แต่ตอนนี้งดฟินเพราะใบคะมีแฟนแล้ว
เขามาปะกันในงานอีเวนต์ทั้งที

ช็อตร่วมเฟรมกันนิดหนึ่งแต่บอกเลยว่าดันเห็นแล้วทั้งอึ้งทั้งทึ่งในความเพื่อนรัก
เป็นทะเล ไม่ใช่เขา ทำให้ตายยังไง โอ้โห คนที่ไม่ใช่แฟน ยืนแทนก็ไม่ให้ยืน
เอาสิ มีแฟนแล้วผลักเพื่อนมีอยู่จริง
ยก็ฉันมันเป็นแค่มาชไม่ใช่นาย
จะทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา
โอเค ใบคะ รู้เรื่อง
เจาะแจ๊ริมจอ